กันต่อเรื่องของรถตู้
เห็นมีคนเขาแชร์คลิปบอกเฮ้ยเดี๋ยวนี้ขึ้นรถตู้มันมีที่นั่งแบบพิเศษนะคุณ
ที่นั่งที่เป็นเก้าอี้พลาสติกอยู่ตรงกลาง

แล้วคุณผู้ชมค่ะเคยเจออะไรแบบนี้หรือเปล่า
ใช้บริการรถตู้นั่งจากตรงไหนส่งข้อความมาบอก

มันมีคนเอาเรื่องนี้ออกมาเปิดเผยออกมาแฉ
เขาเคยไปอัดคลิปได้ด้วยบางทีรถตู้
ขายตั๋วยืนความหมายคือ
คุณยืนตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง
แต่คือรถตู้นะคะลองดูค่ะ
อื้อหือยืนค่ะ
ที่เห็นนี่ไม่ใช่รถเมย์นะคุณคิง
ไม่ใช่รถเมย์แล้วคุณยืนกันเพราะไม่มีที่นั่งอะไรอย่างนี้หรือ
ไม่ใช่รถไฟฟ้าแต่อย่างใด
จริงเขาบอกรถตู้ค่ะ

ยืนแบบนี้ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางค่ะ
บอกว่าได้รับการร้องเรียนมาจากผู้โดยสาร เจ้าของคลิปบอกเกิดขึ้นจริง
ไอ้คลิปเนี้ยปลายเดือนมกราก็คือต้นปี โดยสารรถตู้สายแปดแปดกรุงเทพสุพรรณ
รถตู้บรรทุกผู้โดยสารเกินค่ะแต่ซื้อตั๋วไปแล้วค่ะปรากฏว่าเข้าไปในรถคุณต้องยืนค่ะ
จนถึงปลายทาง อากาศก็ร้อนไม่ถ่ายเท แล้วเขาบอกว่าจำเป็นต้องขึ้นเพราะอะไร
ไม่ใช่แค่เรื่องซื้อตั๋วเสียเงินแล้วนะคุณคิง แต่รถมันมีน้อยมาก ครับ
คือเขาบอกว่าเส้นทางนี้เขาวิ่งกันแค่นี้คือน้อยจริงมีวิ่งแค่สองสาย
เจอแบบนี้ประจำวันนั้นเลยตัดสินใจเนี่ยแอบถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะ
แล้วไปร้องเรียนกรมขนส่งแล้วด้วยนะโทรไปที่หนึ่งห้าแปดสี่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียน
แต่ได้รับคำตอบมาแบบนี้ว่าไม่ได้อยู่ในความรับผิดชอบให้แจ้งขนส่งนครปฐม
อ้าวแบบนี้เธอก็ไม่รู้จะทำยังไงปรากฏคุณผู้ชมคะมันมีด้วยนะ
มีออกมาเผยแพร่อีกบอกว่านั่งรถตู้กันยังไงแต่คุณมีเก้าอี้ที่นั่งพิเศษ
เรามีคลิปนี่เรามีภาพที่ที่ฉันบอกไง
เก้าอี้พิเศษแบบนี้คุณคิงนี่มันเก้าอี้พลาสติกที่เรานั่งที่เขาเห็นตามตลาดป่ะ
อันตรายนะครับไม่ได้มีสายคาดเบลต์อะไรต่างด้วย
แล้วคือเธอต้องนั่งอยู่ตรงกลางรถตู้ตรงที่เป็นทางเดิน
โอ้ตกใจเหมือนกันนะคะเจอแบบนี้
เธอก็เลยบอกว่าคนที่ถ่ายคลิปอันแรกที่คุณผู้ชมเห็นน่ะนี่แหละค่ะ
ก็เลยเอาคลิปนี้ออกมาเผยแพร่ว่าเรื่องแบบนี้มันมีจริง
เดี๋ยวต้องลองดูว่าทางกรมการขนส่งจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่าอย่างไรนะคะ
ครับความปลอดภัยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ